คันเดียวในไทย คันเดียวในไทยคุณรวมชุดแต่งคันนี้เชื่อไหมว่า สี่สิบ ล้าน
อาจจะเป็นทรัพย์สินนะจากบ้านบ่อใบไม้เนี่ย
เรื่องนี้ต้องตามกันต่อจริงนะคะแล้วเห็นเตือนพี่น้องสี่บอด้วย
ว่าถ้าเกิดยิ่งดิ้นจะยิ่งโดน ยิ่งดิ้นยิ่งโดน
และคนรอบข้างรอบกายคนที่ถูกสอบจะยิ่งโดน
คุณผู้ชมเขาขยายผลอยู่ใช่ค่ะนี่คือความหมายของตำรวจกำลังขยายผลกันอยู่นะฮะ
ใช่ต้องดูปฏิบัติการเมื่อเช้าหน่อยค่ะ
ก็ไปค้นโกดังเป็นโกดังหรูของเบนส์เดมอนนะคะ
ตำรวจสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ย
ทีนี้ไปตรวจสอบโกดังแถวกรุงเทพกรีธา
เพราะว่าไปสืบทราบมาไงว่าหนึ่งในพี่น้องบ่อใบไม้
ก็คือเบนส์เดมอนหรือว่านายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวร
ใช้โกดังตรงนี้เป็นที่เก็บรถหรูเป็นที่เก็บรถแข่งหลายรายการเลยค่ะ
แล้วคุณดิฉันไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องรถแบบซุปเปอร์คาร์
อันนี้พอเขาไปตรวจสอบเนี่ยเขาเจอรถหรู
รถหรูที่ว่าที่บอกว่ามีคันเดียวในไทยสี่สิบกว่าล้านเนี่ย มันยังไงนะคะอ่าฮะ
ชื่อผมก็ไม่เคยคุ้นหรอกรถหรูเนี่ย
มูลค่าจริงเขาบอกประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด ล้านบาท

ค่าแต่งรถคันนี้อีกเท่าไหร่รู้ไหมครับ

รวมทั้งสิ้นคันนี้น่าจะตก สี่สิบ ล้านบาท
เนี่ยแล้วทีนี้เขาไปตรวจสอบดูนะ
รถคันนี้รวมถึงแนวทางการสืบสวนทั้งหมดเนี่ย
เขาบอกว่ามีการนำบุคคลในเครือข่ายเป็นบัญชีม้านะคะ
เจ้าหน้าที่เขาจับกลุ่มบัญชีม้าไปบางส่วนแล้วแหละ
ที่ตอนนี้ไปโน่นแล้วไปกัมพูชาแล้วค่ะคุณผู้ชม

นะบัญชีม้าแถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้าเนี่ยนะ

ได้ควบคุมได้และมีที่หนีไปด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็ยังมีนายพัชรวัฒน์นางสาวรสสิริน
ที่หลบหนีออกนอกประเทศไปตั้งแต่ปลายมกราที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้ชุดสืบเขาเอากำลังแล้วก็เอาหมายค้น
ไปตรวจสอบบ้านของพี่น้องสี่บ่อใบไม้บ้าน
อยู่แถวตลิ่งชันสาธรณ์เจริญนคร

ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยอยากรู้เหมือนกัน
วัดนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์
ท่านพูดถึงผู้กองไบร์ท
ผู้กองไบท์ก็คือร้อยตำรวจเอกคุณากร
ขจรบุญถาวรหนึ่งในสี่พี่น้องนี่แหละค่ะ

นี่ชื่อเล่นนะนะสี่บอเนี่ยนะฮะ
รองสารวัตรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตรวจคนเข้าเมืองสอง

เนื่องจากเพราะอะไรล่ะถึงโดนคุมตัวผิดวินัยตำรวจค่ะ
แล้วจะครบกำหนดคุมตัวพรุ่งนี้แล้วนะ
เบื้องต้นตำรวจไซเบอร์ก็เลยทำหนังสือ
ไปถึงกองบังคับการ ตรวจคนเข้าเมืองสอง

ให้นำตัวมาสอบปากคำเดี๋ยวต้องไปหาคุณผู้ชม
หาความเชื่อมโยงต่างด้วย
แล้วนอกจากนั้นก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบเชิงลึกนะคะ

นี่แหละต้องไปโยงต้องไปดูว่าโยงกับพี่น้องสี่บอไหม
หรือกลุ่มคนสนิทของสี่บอด้วยหรือเปล่า

ถ้าเกิดว่าขยายผลไปถึงใคร

ก็จะมีการติดตามจับกลุ่มตัว
รวมถึงคดีนี้มันมีเรื่องข้อหาฟอกเงินด้วยไง
ถ้าเกิดว่าตรวจสอบเส้นทางการเงินปั๊บโยงไปถึงใคร
ตำรวจไม่ปล่อยค่ะจะเอาตัวมาสอบแน่
แล้วจนถึงตอนนี้เราก็เลยถามตำรวจว่า
เบนส์เดมอนเนี่ยติดต่อมามอบตัวหรือยัง
เพราะว่ามีข่าวออกมาไงคุณว่ามอบตัวแล้วมอบตัวแล้ว
มีทั้งติดต่อมามอบตัวแล้วมีทั้งหลบหนีไปอยู่ที่จีน
ค่ะ ตอนนี้ยังยืนยันนะว่าเบนซ์เดมอนเนี่ยยังไม่ได้ติดต่อมามอบตัว
ตามที่มีกระแสข่าวแชร์กันในโลกโซเชียลก่อนหน้านี้นะคะ

ยิ่งดิ้นยิ่งโดนนี่หมายถึงอะไร
คือทางด้านพลตำรวจโทวรวัตรบอกด้วยว่า
เตือนไปยังกลุ่มพี่น้องสี่บ่อนะหากยิ่งดิ้น
คนรอบข้างยิ่งโดนนะครับก็เตือนไว้แค่นี้

ขยายผลกันอยู่ว่าใครจะเกี่ยวใครจะคล่องกันบ้าง
อย่าดิ้นเลยขอให้มามอบตัวอะไรแบบนี้นะคุณนะ